ของสัตว์ค่ะพาไปดูที่พิศนุโลกกันหน่อยตำรวจเนี่ยเขาไปเจอชาวเวียดนาม
พร้อมกับซากเสือชำแหละเจอเพียบเลยอะค่ะเนี่ย
ก็จับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะเพราะว่าชาวเวียดนามเนี่ยนะ
เขาเตรียมแล้วล่ะจะเอาซากเสือที่ชำแหละออกนอกประเทศนะคะ
ตำรวจสภเมืองพิศนุโลกก็ไปตรวจสอบที่รถโดยสารปรับอากาศสายตากมุกดาหาร
หลังจากที่พนักงานประจำรถเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งตำรวจเลยนะบอกคุณตำรวจ
มีผู้โดยสารเป็นชายชาวต่างด้าวสองคนถือถุงพลาสติกอะไรก็ไม่รู้
ถุงเบอร์เรอเลยขนาดใหญ่เลยอยากให้มาตรวจหน่อย
เพราะว่าท่าทางมีพิรุษเหลือเกิน
หลังจากนั้นพอตำรวจไปถึงปั๊บ
ก็เชิญตัวผู้ชายชาวต่างด้าวสองคนลงจากรถทัวร์
แล้วก็บอกว่าขออนุญาตตรวจค้นหน่อยครับ
ทีนี้พอเปิดถุงสัมภาระดูก็พังงะเลยค่ะคุณผู้ชม
เจอซากเสือถูกชำแหละถูกหั่นเป็นชิ้น
ทั้งเท้า ทั้งกระโหลก ทั้งซี่โครง
เจอพวกแบบตัวเดียวอันเดียวของเสือด้วยค่ะ
แล้วก็เนื้อเสือรมควันอีกสี่ถุงใหญ่
เจอไขน้ำมันเสืออีกหนึ่งขวด
ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คุมตัวไว้นะคะ
ชายชาวต่างด้าวสองคนพร้อมกับของกลางพาไปที่โรงพัก
พอสอบสวนทั้งคู่เป็นชาวเวียดนาม
ก็อ้างว่าซื้อซากเสือมาอีกทอดนึง
ซื้อมาจากในตุ่นเป็นชาวเวียดนามเหมือนกัน
ตอนที่จ่ายตังค์ไปเนี่ยจ่ายไปสามหมื่นบาท
ที่จะเอากลับประเทศเวียดนาม
โดยจะออกจากประเทศไทยทางหนองคาย

ร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่เกี่ยวกับสัตว
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้ดีนะว่าอะไรเนาะ

ค่อยเพ่งค่อยเล็งกันนะคะ
เดี๋ยวดูซากรถก่อนคุณผู้ชม

โดยคุณครูหนุ่มที่ขอนแก่นเขาบอกว่าเจออะไรก็ไม่รู้
บางอย่างวิ่งออกมาจากข้างทางตัดหน้ารถ

คือเราก็สอบถามคนที่โพสต์คลิปนะคะ

แบบนี้ค่ะแล้วดูสิกระจกข้างหน้าแตกถุงแตกร้า

ไว้ก่อนนะแต่ม้าเนี่ยมันอยู่ได้วันหนึ่งคงบาดเจ็บเยอะค่ะ

หลังจากนี้เนี่ยตำรวจก็จะต้องเร่งติดตามหาเจ้าของม้าต่อไปด้วยนะคะ